ร้ายมีความหดเยี่ยมหดร้าย

แล้วก็เด็กที่ไม่เกี่ยวข้องก็ยังไปยิง
คนที่มาซื้อทองที่ไม่เกี่ยวข้องก็ยังไปยิง
เด็กร้านทองที่โดนยิงล้มไปแล้ว
ก้าวขึ้นไปตอนกวาดทองก็ไปยิงซ้ำอีก
เพราะฉะนั้นทีมเจ้าที่ตำรวจผมได้กำชับแล้วนะครับว่า

ก็ต้องใช้อาวุธเพื่อป้องกันตัว

และป้องกันชีวิตที่อาจจะเสียหายเพิ่มขึ้นครับ
เพราะฉะนั้น ขอบอกนะครับว่า
ถ้าคนร้ายยังอาทหารที่จะต่อสู้
ก็จำเป็นต้องใช้มาตรการเด็ดขาดทางกฎหมายครับ
ผม ขอตั้งค่าหัวกันแล้วกันนะครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนแจ้งเบาะแส

ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นนักสืบด้วยครับวันนี้ครับ

ที่คนทั้งประเทศอยากจะทราบความคืบหน้าโดยเฉพาะตกลงแล้ว

คนที่ก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้เนี่ยเป็นใคร
วงมันแคบเข้ามาได้หรือยังว่าสงสัยใคร
และมันมีเบาะแสแล้วหรือยังว่าเขาน่าจะไปถึงไหนแล้วนะคะ

เรียนพูดแบบคนนอกก็คือว่า
ต่อให้รู้แล้วแล้วยังไม่ได้ตัว
เรียนเชื่อว่าตำรวจก็คงจะไม่ได้อยากให้ข่าวรายละเอียดมากนัก

แต่ว่าในส่วนของคนที่ตามข่าวอย่างเราเนี่ย

สิ่งหนึ่งที่น่าวิเคราะห์มากว่าตกลงแล้วเป้าหมายของเขาเนี่ย

เพราะว่าการสังหารคนจำนวนมากนะคะ
คือดิฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าคนที่ก่อเหตุขนาดนี้

ไม่รู้เขาคิดอะไรและรู้สึกอะไรอยู่ตอนนั้นนะคะ
แต่การที่ลงมือใส่คนจำนวนมากขนาดนี้
กับจำนวนทองที่กวาดไปได้ ได้แค่นั้นเนี่ยนะครับ
ไม่แน่ใจว่าคือเป้าหมายคือทอง จริง
หรือทองแล้วบวกอย่างอื่นด้วยไม่ทราบ

แต่ที่แน่เหตุอุกอาจที่ว่านี้เนี่ยทำให้
มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ที่สะเทือนใจคนไทยในการตามข่าวที่สุดก็คือ
เด็กอายุสองขวบน้องไททัน
สำนักข่าวต่างนะคะได้ภาพกล้องวงจรปิดมา
หลายต่อหลายมุมจากการเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ทางไทยรัฐทีวีจะไม่ใช้อยู่หนึ่งมุม
ก็คือมุมที่เก็บภาพไททันเอาไว้
แม้ว่าจริงแล้วภาพตอนที่ไททันโดนเนี่ยนะคะ
มันจะสามารถเก็บภาพของพนักงานอีกหนึ่งคน

แต่ว่ามันก็จะเป็นภาพที่บอกได้ว่าวิธีคิดของเขา
วิธีการเล็งของเขาหรือการเลือกเหยื่อของเขาเนี่ยมัน

สองท่าน คุยกันกับดิฉันในรายการ วันนี้นะคะ

เมื่อสักครู่นี้ตอนทักกันก็มันก็สลดใจนะคะคุณผู้ชม
คือเราพูดถึงอาวุธปืนเราก็เชิญอาจารย์เสมอนะคะ
อาจารย์เป็นบรรณาธิการนิตยสารการแสนแท็กติกส์นะคะ

เวลาเกิดคดีเราไม่รู้วิธีคิดของคนก่อเหตุเนี่ย

ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆ

คือจริงมันมีสิ่งที่ต้องวิเคราะห์เยอะนะคะ

คือภาพที่เก็บภาพน้องไททันเอาไว้ได้

แต่จริงแล้วภาพนั้นก็สำคัญต่อการวิเคราะห์

คือก็สำคัญต่อการวิเคราะห์ตรงที่ว่าเอ๊ะ

คืออาจารย์จังหวะนั้นอาจารย์คิดว่าเด็กสองขวบ
คือหนึ่งในคนที่เขาต้องการลงมือด้วยไหม
ตอนที่ผมเห็นภาพครั้งแรกผมก็ไม่เชื่อว่า

ซึ่งตอนตอนนี้ข่าวก็จะมาสองทางนะครับว่า

การยิงโดยตรงไปที่น้องเขา
หรือว่ามันเป็นมุมสะท้อนมาจากพื้น

ว่ายิงจากมุมกดยิงจากมุมสูง
มันก็จะคือเขาตั้งใจยิงที่น้องเลย
หรือถ้ายิงพลาดแล้วมันสะท้อนขึ้น

ก็เกิดขึ้นได้สองสองอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็ไม่น่ายิงอยู่ดี ใช่ อาจารย์มุมที่อาจารย์จอมเดชบอกคือถ้าภาพขึ้นได้นะคะเราเราสามารถขึ้นภาพได้เลยเผื่อเราจะได้ประกอบกันไปนะคะอาจารย์วิทยาค่ะ

ทีนี้อันนี้เราไม่ได้เรียงให้นะครับคุณผู้ชม

แค่วิถีกระสุนคือจะบอกได้เลยใช่ไหมว่าเด็กสองขวบ

มันต้องดูจากวิถีกระสุนนะครับ
วิถีกระสุนจะพิสูจน์ได้ว่าเขาตั้งใจ
ยิงหรือไม่ตั้งใจยิงหรือว่าเป็นลูกหลง
หรือว่าเป็นการลิโคเชนะครับ

ถ้าสมมุติเราเห็นวิถีกระสุนที่

คืออาจจะบอกได้ว่ามันแค่สะท้อน
คือแปลว่ากระสุนอาจจะเด้งจากพื้นขึ้นไปที่ไตตัน

ทิศทางของบาดแผลวิถีกระสุนนั่นเนี่ยนะครับ

ผู้ศึกษานะครับเขาอาจจะยิง

แล้วมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ

จากรอปภแล้วมาโดนน้องก็ได้

ถ้าเป็นมุมกดมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน ค่ะอืม

ที่ปรากฏที่น้องไททัน

มันเป็นมุมที่หมายถึงว่า

มันกระทบพื้นและ ricochet ครับ

ที่อาจารย์ที่อาจารย์วิทยาบอกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเห็นรปภคนที่หนึ่งใช่ไหมคะ

เห็นไททันชัดเจนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังต้องพิสูจน์วิถีกระสุนของจริงอยู่

ขออนุญาตครอบครัวน้องนะคะที่พูดถึงคือเข้ารักษณะไหนบริเวณไหน
และต่อให้เข้าในจุดเดียวที่เราคิดกันว่าเออเนี่ยเข้าตรงนี้ของน้องเนี่ยมันเข้าแนวไหน

ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากนั้นอาจารย์ แหมเนี่ยไม่รู้จะคุยเรื่องไหนก่อนเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
อาจารย์อาจารย์วิทยาก่อนก็แล้วกันคืออาจารย์ดูป๊าดอย่างเงี้ย
คือคนที่จะใช้อาวุธคนที่มีอาวุธแบบนี้
คนที่จะใช้อาวุธได้ลักษณะแบบนี้ด้วยความเร็วขนาดนี้
แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะนะคะใช้มือเดียวนะคะยืนบนแผ่นกระจก
ตามไปยิงคนนั้นยิงคนนี้คืออาจารย์ดูอย่างคนใช้อาวุธนะอาจารย์
มองว่าคนนี้เป็นใครอะไรพอบอกได้บ้างคะ
เอ่อคงบอกไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับ
แต่พูดถึงการทักษะในการใช้อาวุธเนี่ยก็คือไม่ใช่มือใหม่
ไม่ใช่มือที่เริ่มเล่นอะเพิ่งเริ่มหยิบหยิบปืนไปครั้งแรกนะครับ

ระดับหนึ่งเลย นะครับ ระดับหนึ่งระดับ หนึ่งเลย
อาจารย์เราสามารถบอกได้จากวิธีการก่อเหตุไหมคะ
ว่าเขาต้อง แหม คือเขาต้องเขาต้องเชี่ยวชาญขนาดไหน
เขาถึงยิงคนแบบได้แต่ละมุมซ้ำบ้าง
บางคนเลือกที่จะยิงบางคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ว่าต้องมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธระดับหนึ่งนะครับ

แต่ทีนี้ถามว่าจะเป็นใครเนี่ยตอบไม่ได้นะครับ
โลกโลกโซเชียลตอนณเวลานี้ที่เกิดครั้งแรกเนี่ยนะครับ
ซึ่งผมว่ามันไม่ยุติธรรมต่อองค์กรของนั้นๆนะครับ

ประชาชนเนี่ยทั่วไปเนี่ยก็มีศักยภาพ
ในการใช้อาวุธไม่ได้ต่างกว่ากัน นะครับ
ด้วยเพราะว่ายิ่งเป็นคนร้ายเนี่ยเขารู้ว่าเขาต้องต้องอาชีพของเขานะครับ
ก็ต้องฝึกมากกว่าปกติ มากฝึกมากกว่า ค่ะ
นะครับ อาจารย์อาวุธที่เขาใช้ อ่า
ทีนี้อาวุธที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานะครับ
ผมก็พยายามตามข่าวนะครับว่ามันคืออะไร
จากข้อมูลสุดท้ายที่ผมได้รับ
วันนี้ก็คือชัดเจนว่าเป็นกระสุนขนาดเก้ามม.
แล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องหัวกระสุนอีกว่ามันแสดงถึงพฤติกรรมอะไรของเขาความชำนาญในการใช้อาวุธของเขานะครับ ที่เห็นเนี่ยคือเอ่อปืนปืนออโต้อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ถูกต้องครับ
ปืนออโต้แล้วก็ที่ติดไอ้ตัวยาวเก็บเสียงเนี่ย
คืออาจารย์อย่างนี้เราพอบอกได้ไหมคะว่า
ลำกล้องเขาเรียกอะไร ตัวเก็บเสียง เครื่องเก็บเสียง
เครื่องเก็บเสียงที่ว่านี้เนี่ยนะคะ จริงไม่จริง

เขาเลือกรุ่นที่มันมีศักยภาพขนาดไหน
คนต้องแบบไหนถึงจะเลือกที่จะใช้แบบนี้ได้

โอเคเอาเอาเอาที่เรื่องทีละประเด็นนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนเรื่องเครื่องเก็บเสียงก่อน
เครื่องเก็บเสียงเนี่ยเราพูดกันมากว่าเครื่องเก็บเสียง
จริงๆมันมีสองประเภท เครื่องเก็บเสียงเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นเสียงจะเงียบค่อนข้างเงียบมาก

อันนี้ลดเสียงให้น้อยลง ไม่ให้ดังมากจนเกินไป นะครับ ค่ะ
ในเคสนี้เนี่ยนะครับที่เขาเลือกใช้เครื่องเครื่องเก็บเสียง
เรายังสามารถจะสรุปได้ชัดเจนนะครับ

เพียงแต่ระดับในการลดเสียงเนี่ยมันต่างกัน

เมื่อกี้ก็ได้คุยกันก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับ

อันที่หนึ่งก็คือเอ่อต้องการ

ต้องการลดเสียงไม่ให้มันเล็ดลอดออกไปสู่ คนภายนอก

เพื่อเขาจะได้มีเวลาในการทำงาน

เสียงปืนดังเนี่ยข้างนอกอาจจะโทรแจ้งความ
อาจเป็นวัตถุที่หนึ่งที่เราเราสันนิษฐานกัน
อันที่สองก็คือนะครับ พอติดไอ้เครื่องเครื่องเก็บเสียงหรือ บรรเทาเสียงก็แล้วแต่
ปืนมันดูน่ากลัวขึ้น นึกออกไหมครับ
คุณจอมขวัญอย่างนี้ครับ ถ้าคุณจอมขวัญถือปืนกระบอกสั้นๆ เล็ก ๆ มา
เนี่ย หลักจิตวิทยานะ กับไอ้กระบอกยาวๆเนี่ย
ขนาดของอาวุธใช่ไหมคะ
ก็บอกยาวว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ

คือคนพังงะแบบแบบสตาร์ท
สมมุติผมผมผมอยู่ในที่เกิดเหตุ

ผมเห็นไอ้นี่ใช้เครื่องเก็บเสียงเนี่ยนะ
ทางหลักจิตวิทยาผมนะไอ้นี่ไม่ธรรมดา อื
จะข่มขวัญอยู่แล้วป้องปรามไม่ให้ให้เองอย่ามายุ่งนะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เพื่อจุดประสงค์ใดกันแน่

อาจารย์ค่ะที่อาจารย์บอกว่าเก้ามมแล้วก็มีเครื่อง

คือหนึ่งเนี่ยนะคะคือมันเป็นปืนต่อให้เล็ก
แต่พอมันเกิดการยิงแล้วคนก็กลัวอยู่แล้ว
กับสอง จะเก็บเสียงทำไม

และสร้างผลที่จิตวิทยาให้เกิดความน่ากลัวขึ้น
อาจารย์อาจารย์จอมเดชมีในอาเชิญค่ะอาจารย์
แล้วมันสะท้อนบอกถึงอะไรครับ

ในตัวตนของเขาในความเป็นตัวตนของเขา

คือผมผมไม่ได้อยากใช้คำว่า
มันเหมือนเป็นความบันเทิงของเขาอย่างหนึ่งนะครับ

คือจากลักษณะของการแต่งตัวหรือการที่พยายามจะ

เคสร้านทองนะครับ ผมเคยทำวิจัยอยู่ตอนปี ห้าสี่ นะครับ
ซึ่งก็ทำของออโรราเลยเนี่ยแหละ
เพราะว่าพอดีออโรร่าเนี่ยเป็นเพื่อนเพื่อนผมตอนสมัยเรียนมัธยม

คดีร้านทองเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะบุคลิกแบบนี้เลย
คือเขาจะประสงค์ต่อทรัพย์ก็คือแค่ขู่

บอกให้กลัวถ้าไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นเขาก็จะไม่ยิง
ยิงไม่เลือกหน้ายิงไปเรื่อยยิงเรื่อยเฉื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
มันเหมือนเขา เขาสนุกกับตรงนี้ด้วยนอกจากการที่เขาจะประสงค์ต่อทรัพย์
แบบปกติของของตามทฤษฎีอาชญาวิทยาที่ที่อธิบายได้หรือเปล่า
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคือจริงถ้าเราดูจากภาพนะคะ
คือเขายิงตั้งแต่คนที่เป็นรอปภซึ่งอยู่มุมตรงร้านนั่นแหละแต่ ครับ
ว่าก็อยู่ห่างออกไป และแม้กระทั่งลูกค้าด้านหน้า
ซึ่งจริงทุกคนยังอยู่ในมุมของการเผลอทั้งหมดนะคะ
คือยังไม่มีใครได้ทันตั้งตัวแล้วก็คือลงมือยิงเลย
ยิงโดยไม่มีความจำเป็นนะครับ คือปกติแล้วเขาต้องระวังหยุดถอยไป
หรือเอามาให้หมดทุกเคสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมด

เอาเฉพาะแค่ในประเทศไทยก็ก็คล้ายๆกันนะครับ

ยัง ใช่ เดินมาแล้วก็ สาดเลยปั้งเลยอย่างเงี้ยครับ

คือจริงถ้าเขาใช้เสียงและพร้อมกับการแต่งกายแบบนั้น
แล้วถืออาวุธเนี่ยจริงทุกคนก็หลบได้เหมือนกันใช่ไหมอาจาร

คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปที่ทางไทยรัฐใช้นะคะ

คือเราตั้งใจที่จะตัดในส่วนของจังหวะที่โดนแล้วล้มทิ้งนะคะเอา
เอาแค่บอกเรื่องราวได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบไหน
ทีนี้ลักษณะแบบนี้ที่อาจารย์ดู

แต่ว่าแต่ปกติเนี่ยทฤษฎีอาชีววิทยาเอายกตัวอย่างทฤษฎีฝรั่งหน่อยแล้วกันนะครับ
เป็นทฤษฎีชื่อ rational choice นะครับเป็นทฤษฎีคิดก่อนกระทำความผิด
โจรเนี่ยที่พุ่งประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยครับก็หวังแค่ว่า
จะทำยังไงก็ได้ให้ได้ทรัพย์ไปมากที่สุดและไม่ถูกจับกุม เสี่ยงน้อยที่สุดไปเร็วที่สุด อืม
ไม่ต้องทำร้ายใครไม่จำเป็นต้องต่อสู้อะไรกับใครนะ ครับให้ได้ทรัพย์สินที่ที่มากที่สุดซึ่งทองเนี่ยก็มักจะเป็นเป้าหมายหลักๆของของโจรอยู่แล้ว ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มูลค่าสูง แล้วก็กวาดไปได้ง่าย
เอาไปได้ง่ายอย่างร้านทองเนี่ยบางทีตั้งอยู่ข้างหน้าห้างเลยนะครับ
มันก็จะไม่เหมือนกับธนาคารที่บางทีต้องขอให้ไปปลดเซฟ
หรืออะไรมันเสียเวลานะครับ คือร้านทองมาถึงปึ้นเอาปืนเคาะทุบๆปึ้มกวาด อืม
ปุ๊บขึ้นมอไซค์หนีไปเลยอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องมีการทำร้ายใครถ้าไม่มีการต่อสู้ ไม่ต้องปะทะ ค่ะ
แต่เคสเนี่ยที่ผมบอกว่ามันผิดปกติอย่างเคสนี้ก็เมื่อเช้า
ผมก็ได้โทรคุยกับเพื่อนผมนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ที่ที่ที่มีการสูญเสียพนักงาน
ปกติแล้วพนักงานเองเนี่ยด้วยด้วยด้วยความเป็นเหยื่อที่ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์นะครับ
ตามทฤษฎีเราก็ไม่ได้อยากจะปกป้องอะไรมากกว่า
ขนาดที่ว่าเอาชีวิตตัวเองเข้าไปแลกเหมือนคนที่เป็นเจ้าของร้านทอง
ที่ที่เป็นเจ้าของด้วยตัวเองนะครับเรามีปืนพกเนี่ยเขาจะสู้สุดชีวิต
เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของเขา แต่อันนี้คือพนักงานรับจ้างมานะครับ ของเขา
บางทีเขาก็แค่วิ่งหนีไป นะครับแต่ว่าอันนี้โจรอืมอืม
แม้แต่คนที่ยืนดูทองไม่จำเป็นต้องไปยิงเขาเลย
นี่คือเดินมาผมก็เลยบอกว่าผมกังวลว่าคนนี้เคสนี้
มันจะเป็นไปมากกว่าที่ความสุขของการได้ทรัพย์สิน
อาจจะเป็นแฟนตาซีของเขาที่แบบโอ้โหมันแต่งตัวมาสวย
วันนี้ผมเห็นมีมีคนส่งรูปวิเคราะห์มีรองเท้ามีอะไรอย่างดี
ผมบอกโหนี่จะแฟชั่นขนาดนี้เลยนะ
คือแบบโอ้โหแล้วก็มีที่เก็บเสียงมีอะไรแล้วเดินมา
เห็นเจอใครยิงยิงเหมือนยิงเล่นเลยครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ที่น่ากังวลมาก
อาจารย์คะที่ฉันขอความรู้หน่อยว่าสมมุติถ้ามันเป็นแบบนั้น
คือคนที่ก่อเหตุต่อเหยื่อเนี่ยนะคะคือมีความรู้สึกพอใจ
หรืออาจจะมีความสุขที่ได้สังหารหรือทำแบบนี้ลงไปเนี่ย
คือแม้ว่าเขาเอาของไปก็ตามแต่ว่าคือเขาได้ความสุขตรงนี้ของเขาด้วย
อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยอย่างนี้เรียกว่า เขามีความผิดปกติ

ก็มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนคล้ายๆกับ ความ เหมือนที่เราเคยคุยกันอ๋อ
ในหลาย ๆกรณี ที่ที่ มันดูการฆาตกรรมที่มันผิดแปลกจากมนุษย์ปกตินะครับ อ่าอ่า ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบันดาลโทสะ โมโหทำอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับมี
มีเขาเรียกว่ามีแฟนตาซีอะไรบางอย่าง ในการฆาตกรรมคือ

ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ไม่ปกติอยู่ แล้วครับ ใช่ ใช่ ครับไม่ปกติอ่า เพราะมันเป็นการทำร้ายชีวิตคนอื่น อย่าง นี้ใช่ไหมคะ

สมมุติคือเรียนเข้าใจว่าคนที่ได้รับการฝึก

ก็คือได้รับการฝึกมาหรือเขาฝึกฝนตัวเองมาขนาดนี้เนี่ย
คือการที่แบบจะสังหารคนแล้วจำนวนมากขนาดนี้
อาจารย์คิดว่าสถานการณ์ที่เราเห็นในวิดีโอนี้
มันถึงก็ต้องแบบกราดคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมขออนุญาตเสริมอาจารย์นิดนึงนะครับ ครับครับครับ
พฤติกรรมของเขาเนี่ยนะครับความผิดปกติของเขาที่มันเกิดขึ้น
ที่มันไม่ใช่ฆาตกรธรรมดาไอ้โจรธรรมดาเนี่ยนะครับใน
แต่ผมก็ใช้คำพูดทางอาชญาวิทยาไม่ถูกนะครับ

ซึ่งปกติโจรเนี่ยนะครับที่จะมาจี้มาปล้น

เอา ออกมา ควัก ปืนออกมาหยุดนะควักปืนขึ้นมาอ่า

เปิดเผยมาตั้งแต่ผ่านประตูแล้ว
คุณผู้ชมจะเห็นภาพมีคลิปอยู่ตัวหนึ่งนะคะ
ที่เห็น ลูกค้าของห้าง ตั้งแต่เข้า
ก็แบบเอ๊ะสงสัยแบบทั้งการแต่งกายด้วยแหละ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นมันมันก็ไปไปไปตอกย้ำทฤษฎีที่ที่ท่านอาจารย์พูดมานะครับ ใช่ไหมคะ
วิธีการท่าทางการแต่งตัวของเขาการถือปืนของเขามา
เขาไม่ได้เกรงกลัวเขาไม่ได้คิดจะอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเขาก็ผมก็คิดว่าเป็นแฟนตาซีอย่างหนึ่ง
เขาสนุกกับการที่อยากจะฆ่าคนนะครับ
ทีนี้ประเด็นถัดมาก็คือการฝึกมีผลไหม ผมผมก็สอนคนมาเยอะนะสอนลูกศิษย์ลูกหามาเป็นพันเป็นหมื่นคนแล้วที่เกี่ยวกับยิงปืนไม่มีไม่มีแบบนี้หรอกครับ

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือฉันก็ดูจากหนังจากซีรีส์อะไรบ้างนะคะ

ถ้าเราเชื่อว่าเขาได้รับการฝึกหรือตัวเองฝึกมาเป็นอย่างดีขนาดนี้เนี่ย
คือคนที่จะใช้อาวุธจะคำนึงถึงการลั่นกระสุนมาก

แต่เอาล่ะเราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ

คือเห็นอาวุธนะคะ

เพราะบางคนก็อาจจะบอกมันก็อาจจะบอกบางอย่างได้ไหม

แล้วก็เรื่องของการเลือกใช้ รูปแบบวิธีต่าง

คือณตอนนี้เราไม่สามารถจะบอกได้ว่า
แค่เป็นข้าราชการที่ใช้อาวุธเป็นหลักเท่านั้นไม่น่าใช่

เพราะปัจจุบันนี้พลเรือนที่สนใจด้านนี้มีมากมาย

แล้วก็แม้กระทั่งอาวุธไม่ถูกกฎหมายก็มากมายเหมือนกัน

เพราะกระสุนจะยิ่งบอกได้มากกว่านี้ว่า
ตกลงคนที่ใช้อาวุธแบบนี้ลงมือแบบนี้

ถ้ามันจะแคบลงได้มากกว่าเป็นใครก็ได้สักครู่ค่ะ

เราจะคุยกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะคะ
ซึ่งคุณนัทพงศ์เนี่ยตามอยู่ที่จังหวัดลบบุรีทั้งวันนะคะ

คุณนัทพงศ์สรุปความของทั้งวันนี้ได้เลยค่ะ
ว่าตอนนี้ตำรวจคืบหน้าถึงไหนแล้วคะ

ทางท่านวิราชัยแล้วก็ทางท่านสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ยฮะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาได้ทำการติดตามการประชุมเนี่ย

แล้วก็ลากยาวตั้งแต่บ่ายยาวมาจนถึงเมื่อสักครู่นี้
ก็คือผลการประชุมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะพยายามบอกว่า
ผลการติดตามตัวเนี่ยมีความคืบหน้าไปมาก
แต่พอลงรายละเอียดลึกลงไปบอกว่าความคืบหน้าในในที่นี้
สามารถระบุได้ไหมว่าคนร้ายเป็นกลุ่มคนตามกระแสข่าวที่มีการมีการกล่าวอ้างมาตลอดทั้งคืน

เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ายังไม่ได้ลงลึกจนถึงขั้นรูปภัณฑ์สันธาร
ระบุได้เพียงอย่างเดียวก็คือมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ยังฝากประชาสัมพันธ์ก็คือว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยติดตามดูข่าวนี้
แล้วก็ดูพฤติกรรมในในการเดินของคนร้ายในในที่เกิดเหตุจะมีลักษณะเหมือนเดินขากระเพกข้างหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าให้ประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแล
ช่วยกันส่องส่องดูหน่อยว่า คนไหนที่มีลักษณะการเดินคล้ายกับคนในวงจรปิดเนี่ยแหละ
น่าจะเป็นบุคคลที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
อันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ประชุมแล้วก็บอกมาเมื่อสักครู่ครับพี่ขวัญครับ
คือลักษณะการเดินที่สังเกตเนี่ยคือมองว่า คือมันจะมีมันจะมีจังหวะสะดุดอยู่ได้นิดหน่อยใช่ไหมคะสำหรับจังหวะการเดินของคนร้าย
แต่อันนี้คือเป็นรายละเอียดเดียวที่ที่ออกมาเพิ่มเติมจากที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ

ส่วนเรื่องของกล้องวงจรปิดที่หลังจากเขาออกจากห้างไปแล้วเนี่ยการไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามถนนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยบอกยังคะว่าเส้นทางที่ใช้หลบหนีไปทางไหนทิศทางไปทางไหนหรือไปแล้วจะไปสมทบกับใครไหม
หรือตัวคนเดียวเลยไม่มีเปลี่ยนรถทิ้งรถคืออันนี้มีเพิ่มเติมไหมคะ
ข้อมูลเนี้ยครับเจ้าหน้าที่ยังคงปิดเป็นความลับแต่ว่าในส่วนข้อมูลที่เปิดเผยมาก็ยังคงมีเพียงแค่ว่าหลังจากที่ออกจากหน้าห้างสรรพสินค้าครับ
เขาเลือกย้อนที่จะไปทางถนนบายพาสเพราะว่าถนนทางนู้นเป็นถนนค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็ไม่มีไฟทาง
รวมไปถึงบริเวณตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นถนน เปลี่ยวแล้วก็เป็นถนนคันคลองจะไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดบริเวณต่างๆแล้วเขาบอกว่า กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนของถนนเส้นนี้ครับว่าจะไปพบรถต้องสงสัยแล้วก็จะไปพบคนร้ายเนี่ย ไปทะลุตัดที่ถนนแห่งใดก็คือตอนนี้กระแสมันก็ยังตัดอยู่

กับคดีเนี่ยคือเอาเท่าที่นักข่าวตามเนี่ยดูแล้วจริงๆตำรวจก็น่าจะมีความคืบหน้าไปแล้วหรือเปล่าเพียงแต่ก็ยังไม่อยากจะให้เหมือนกับคนร้ายรู้ว่าตำรวจทำงานไปถึงไหน คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าผมผมส่วนตัวเนี่ยเท่าที่สังเกต
แล้วก็เฝ้าเกาะติดอยู่ที่โรงพักมาตั้งแต่
จริงบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืนของเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ว่าได้
แล้วก็ลากยาวจนมาถึงตอนนี้ก็เห็นมันมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับอย่าง
อย่างที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือหลังช่วงบ่ายสามเนี่ย
อยู่ดีก็มีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษแต่งกายแบบแน่นหนามาเตรียมความพร้อม
เหมือนกับพร้อมที่จะลงพื้นที่ตลอดเวลาหากมีการรายงานเบาะแสมา
เหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างเพียงแต่ว่ายังไม่อยากที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะ
เหมือนกับว่ากลัวที่จะกลัวเหมือนกลัวว่าผู้ต้องหาหรือผู้ก่อเหตุเนี่ยจะไหวตัวแล้วก็หลบหนีไปยังจุดอื่น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ฮะ เข้าใจค่ะคุณณัฐพงศ์ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันรบกวนคุณณัฐพงศ์แค่นี้
แล้วล่ะนะคะอาจารย์ค่ะคือถ้าเราเอาตามที่มันออกมาเป็นข่าว
ก็คือเก้ามมนะคะแล้วก็ตัวเก็บเสียงก็น่าจะเป็นของจริง
อันนี้ตามข่าวนะแต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะ
จำนวนปลอกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักตัวเลขอยู่ประมาณสิบหกนะคะ
แล้วก็ในส่วนของความเชี่ยวชาญคนก็จะสังเกตว่า ใช้การยิงมือเดียว
คือการยิงมือเดียวนี่มันบอกบอกอะไรได้บ้างคะอาจารย์
เพราะว่าขนาดขนาดปืนแบบเท่านี้กับการยิงมือเดียวมันบอกความเชี่ยวชาญเขาเหรอคะ
บอกได้ระดับหนึ่ง นะครับมันมันไม่ได้เป็นตัวชี้บอกได้ทั้งหมดนะครับ อ่า ค่ะ
ถ้าคนที่ผ่านการฝึกมาระดับหนึ่งเนี่ยนะครับระดับหนึ่งนะครับไม่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องชำนาญอะไรมากเขาก็สามารถจะยิงมือเดียวได้ นะครับ อืมอืม
เพราะว่ากรณีที่เรายิงสองมือเนี่ยนะครับก็คือต้องการความแม่นยำสูง
แต่นี่เป้าหมายบุคคลนะครับระยะยิงสามเมตรห้าเมตรเนี่ยมันมือเดียวมันก็เพียงพอ
ที่จะที่จะยิงได้นะครับที่จะยิงถูกนะครับ
ทีนี้ผมผมอยากจะขอเสริมในประเด็นที่ว่า พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับอาวุธเนี่ย นะครับเกี่ยวกับอาวุธเนี่ยนะครับ
จะมีประโยชน์หรือมากมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับ
เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจทหารของเขา
เพราะฉะนั้นเป็นปืนที่มีสมรรถนะสูงมากนะครับบรรจุกระสุนได้เยอะ

แปดนัดนะสิบแปดบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ปลอกที่เจอสิบสี่นัดสิบหกนัดในที่เกิดเหตุเนี่ย
มันก็มีแนวโน้มที่สอดคล้องไปกับ ชนิดของปืนชนิดของปืน
ประเภทของปืนถูกไหมครับ แล้วก็เป็นขนาด เก้า มม ด้วยกันนะครับใน
มันตัดทิ้งไปได้เลย นะครับ

ที่ต้องการปืนขนาด เก้า มม ที่มีสมรรถนะสูง
สมรรถนะที่สูงก็คือลำกล้องมันยาว
ความแม่นยำมันสูงบรรจุกระสุนได้เยอะ
มีพร้อมจะติดอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆได้เยอะเพราะฉะนั้น
สิ่งที่บอกได้อย่างหนึ่งในเวลานี้ก็คือ

ผู้ที่ใช้ผู้ที่ปล้นเนี่ยนะครับ
มีความรู้เรื่องอาวุธพอสมควร
จึงเลือกใช้ปืนที่มีสมรรถนะสูง นะครับ
อาจารย์พูดถึงเราพูดถึงเรื่องกระสุนค้างไว้
อาจารย์ก็ได้ข่าวมาเหมือนกัน

นั่นคือสมรรถนะของตัวปืน อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็แสดงว่าคนคนร้ายคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับก็คือ
ผมได้ข้อมูลมาที่ชัดเจนเลยนะครับ
ปรากฏว่าเขาใช้กระสุนหัวรู
เราเรียกกันชาวบ้านก็คือเรียกว่าหัวระเบิด
ซึ่งจริงๆมันก็หัวรูนั่นแหละครับยิง
ยิงเข้าไปรูเล็กแล้วออกรูใหญ่ ครับ
หัวรูเนี่ยพอยิงเข้าไปในร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะครับของเป้าหมายเนี่ย
มันจะขยายหน้าตัดเพิ่มขึ้น
โดยปกติจะขยายประมาณสองเท่า
จาก เก้า มม ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบแปด มิลลิเมตร
แล้วมันบานออกไปแล้วมันก็หมุนรอบตัวเอง
เพราะฉะนั้นเวลาบาดแผลมันจะยับเยินมาก
บาดแผลเนี่ยครับผมไม่พูดถึงบาดแผลถาวรบาดแผลชั่วคราวอะไรนะครับ

ชาวบ้านก็เลยเรียกว่ากระสุนหัวระเบิด นะครับ

อาจารย์ค่ะถ้ายิ่งอาจารย์อธิบายกระสุน

อย่างที่อาจารย์ได้ข้อมูลมาจริงเนี่ยนะคะ

คือเหยื่อที่เป็น

มันต้องใช้อย่างนี้เลยเหรอมันคือ
มันเหตุผลอะไรอะ นั่นแหละครับ

ผมก็ยังมองว่านี่แหละครับอย่างเมื่อกี้ที่คุยกับอาจารย์ว่า
กระสุนกระสุนหัวระเบิดจริงๆจริงๆผมก็ใช้นะครับ
แต่ว่าผมผมบังเอิญซื้อเพราะมันไม่มีหัวปกติให้ให้ซื้อ
แต่เนี่ยอย่างเก้ามมเนี่ย ถ้าซื้อกระสุนแบบนี้มันยิ่ง
และประกอบกับแต่ละอย่างที่เขาใช้อะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเนี่ยเนอะ
รวมถึงปืนที่เป็นปืนที่เบอร์ดีเนี่ยมันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นความสนุกของเขา
ซึ่งผมกลัวเหลือเกินว่าเขาจะเป็นแบบนั้น
อาจารย์ค่ะขออนุญาตดูช็อตนี้ค่ะคือนี่รปภคนที่สองนะคะ
พอเข้ามาปุ๊บมันเป็นจังหวะที่เขากำลังจะออกพอดี
แล้วอันนี้อาจารย์วิเคราะห์จากอาชญาวิทยายังไงได้บ้างคะ

ครับก็คือจริงแล้วเนี่ยพฤติกรรมการหลบหนี
เขาขอให้หนีให้ไวให้ไปให้เร็วที่สุดก็พอแล้ว
อย่างอย่างปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่า replay ภาพอีกทีนะฮะ
คือรอปภเข้าไปเข้าไปปิดและล็อกแล้วนะครับ
ตัวเขาเนี่ยแค่วิ่งเข้าวิ่งวิ่งขาออกนะครับ
อันนี้เราเริ่มภาพให้ใหม่นะคะเชิญอาจารย์ได้เลยค่ะ

เขาจะไปทุบให้ให้ประตูมันเปิดหรืออะไร

ที่เขาจะต้องหันไปยิงรอปภคนที่เขาหนีไปแล้ว
เขาไม่ได้คิดจะสู้ไม่ได้คิดจะปะทะคุณ
เขาเขาจะหนีเขาหลบหลบมุมไปสุดแล้วนะครับ

ยิงเหมือนแบบเอาเอาอีกสักเอาอีกสักหนึ่งชีวิตแล้วกัน

ว่าแบบเอาให้มันได้ยอดเยอะอะไรอย่างนี้ครับ

คือมันไม่มีคำอธิบายในแง่ของการป้องกันตัว

ถ้าเรามองลักษณะการหันตัวเขาไปเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปล็อกอ่าล็อกเสร็จปุ๊บเขาก็หนีแล้ว
หนีสุดชีวิต ไล่ยิง คือเนี่ยอันนี้เหมือนกัน

เอ๊ะคือไม่ไม่ได้จะขวางอยู่แล้วอะนะครับ

น่าจะมีผลต่อความพอใจของตัวเองเหรอคะอาจาร

คือกลายเป็นว่ากรณีนี้อาจจะเป็นหนึ่ง
ในกรณีศึกษาที่ผู้กระทำความผิด
ไม่ได้ไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์เพียงอย่างเดียวหรือเปล่า
มัน มันมีความอะไรบางอย่าง
ความสนุกอะไรของเขา ประกอบด้วยหรือเปล่า

การแต่งกายการเลือกที่พอเข้ามา
แล้วการแสดงตัวเองออกมาแบบนั้นเนี่ยนะคะ

คือสิ่งที่ผมบอกก็คือว่ามันขัดกับทฤษฎี
คือมันไม่ตรงตามทฤษฎีที่การประสงค์ต่อทรัพย์บอก

มันเป็นทฤษฎีที่พูดถึงการประสงค์ต่อทรัพย์

มันก็จะมีการก่อเหตุแบบแบบปกติ
คือเป็นปกติของอาชญากรที่มันจะมีบุคลิกมีลักษณะการก่ออาชญากรรมแบบนั้นนะฮะ
แต่อันนี้มันมันผิดปกติ
ไม่ใช่ผิดปกติของบุคคลทั่วไปนะมันผิดปกติของอาชญากรปกตินึกออกไหม
มันก็เลยมันก็เลยออกมาเป็นบุคลิกอีกแบบหนึ่งเลยครับ
ซึ่งอันนี้มันจะออกไปไม่เหมือนคนป้นร้านทองทั่วไปครับ

ช่วงหน้าเราได้สายของท่านวิราชัยทรงเมตตานะคะ
ว่าตำรวจสามารถบอกอะไรได้บ้างจนถึงตอนนี้นะคะสักครู่ค่ะ

กับรักษารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาท่านรองสวัสดี
ค่ะครับสวัสดีครับคุณจอมฝันครับ
ท่านอาจารย์จอมเดชและท่านอาจารย์วิทยาครับ ค่ะ
ท่านรองค่ะที่ฉันถามอย่างที่อยากทราบ
ท่านแค่ไหนเพื่อการทำงานของตำรวจได้ทั้งหมดนะคะ

ว่าคนร้ายยังอยู่ในลบบุรีหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่สามารถตอบได้ครับว่าอยู่ที่ไหน
เพราะว่าเราก็ติดตามไปนะครับว่าเป็นใครขณะนี้
เรายังไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นใครนะครับ
เราเพียงตอบได้ว่าลักษณะของคนร้ายนั้น
มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรขึ้นไปค่อนข้างจะสูงนะครับ
แล้วก็ผอมเพรียวผอมโปร่งนะครับ
ลักษณะการเดินนั้นจะเดินแบบเขยกนิดนะครับ
แล้วก็เดินแบบยง ค่ะ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของคนร้าย
แล้วก็คนร้ายนั้นคงจะมีการออกกำลังกายมาดีกล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ
แบบง่ายดายปลิวเลยนะครับแล้วก็การลงก็กระโจนลง
อันนี้ดูแล้ว มีเหมือนเหมือนมีการฝึกฝนมาพอสมควรครับ
ในส่วนที่สองที่จะบอกได้ฝากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสังเกตก็คือว่า
สีขาวแดงนะครับเป็นยานพานะที่ใช้ในการกระทำผิด
แล้วก็เชื่อมั่นว่าคนร้ายต้องมาดูที่เกิดเหตุ
หรือว่าดูลาดเราก่อนที่จะก่อเหตุอย่างแน่นอนครับ
นั้นในส่วนนี้ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสังเกตนะครับ
ว่ามีใครบ้างที่มีลักษณะอย่างนี้
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนเป็นพิเศษครับ
คือมีความแม่นยำในการยิงปืน

จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ตรงห่วงของสร้อยคอนะครับ
แล้วก็มีตรงตรงตะขอนะครับ
ตรงตรงตัวสร้อยโคนสร้อยเนี่ย
ถ้าใครเห็นว่าใครมีสร้อยคอทองคำ
ที่มีลักษณะตำหนิรูปภัณฑ์อย่างนี้จำนวนมาก
ที่ไม่ใช่เป็นร้านขายทองนะครับ

ขนาดปืนจำนวนกระสุนเนี่ย
เราเราพอจะบอกยืนยันได้ตอนนี้หรือยังคะท่าน

แต่ว่าขอเก็บไว้ในสำนวนครับ

แต่ทีนี้ในส่วนของปืนชนิดกระสุนทั้งหมดทั้งหลายในรายละเอียด
คือสามารถจะจำกัดวงเข้ามาได้ไหมคะ
ว่าคนที่เกาะเหตุอยู่ในลักษณะแบบต้องเชี่ยวชาญมาก
มีอาวุธหาอาวุธได้ง่าย
คือมันบอกอะไรได้บ้างคะที่จะแคบลงอะค่ะ
ขณะนี้เนี่ยทางทีมสืบสวนสอบสวนทราบแล้วนะครับว่า
เป็นอาวุธปืนขนาดใด แล้วก็ยี่ห้อใด ครับ รุ่นใดครับ
ค่ะท่านวิราชัยคะคือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุไปเนี่ยนะคะ
คนร้ายไม่ได้มีการทิ้งรถไม่ได้
เราไม่ได้มีข้อมูลว่ามีเปลี่ยนรถหรือว่าไปขึ้นรถใคร
คือคิดว่าน่าจะยังลงมือคนเดียวอยู่ไหมคะ
อันนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ครับขอตรวจสอบก่อน
แต่ว่าขณะก่อเหตุแล้วส่งออกไปจากสถานที่แห่งนี้

แต่เราก็ยังไม่รู้แน่ว่ามีใครร่วมอีกหรือไม่ครับ
ต้องรอผลการสืบสวนสอบสวนก่อนครับ

เพราะว่าดิฉันเชื่อว่าคนตามข่าวนี้กันอย่างหนักมาก

คือตำรวจพอจะบอกกรอบเวลาคร่าวได้ไหมคะ
ว่าน่าจะใกล้ตัวเขาแค่ไหนแล้ว
หรือน่าจะถึงตัวเขาภายในกี่วันนะคะ

เพราะว่ามีหลายเหตุหลายปัจจัย
ได้ค่ะ ปัจจัยแรกแล้วฝ่ายจะไปทราบว่าใครเป็นคนร้าย

ประการที่สองถ้าทราบว่าเป็นคนร้าย
เขาอยู่ในถิ่นที่เขาจะอยู่
หรืออยู่ที่เราจะเข้าไปพบได้ง่ายหรือไม่

แต่ตำรวจเราจะทำงานอย่างสุดความสามารถ

ขณะนี้ผมก็ยังไม่ได้กลับนะครับ

แล้วเราก็มีการประชุมกันเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง
มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันทุกระยะ
แล้วก็แบ่งงานกันทำเป็นหลายทีมมากเลยครับ ค่ะ
นักสืบระดมกันมาที่นี่จำนวนมาก
แล้วก็เชี่ยวชาญแต่ละด้านมาระดมกันที่นี่
ค่ะ ก็เพื่อที่จะให้ขี้คายโดยเร็วครับ
ได้ค่ะยังไงเราไทยรัฐทีวีตามต่อนะคะ

มาที่อาจารย์จอมเดชก่อนปิดท้ายที่อาจารย์ยุธยาค่ะ
อาจารย์อะไรเพิ่มเติมบ้างที่เราควรจะรู้ร่วมกันในการตามข่าวนี้คะ
เมื่อกี้ผมคุยข้อเสนอกันนิดหน่อยก่อนก่อนที่จะเข้าสายนะครับ
ว่า สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงมาหลังจากที่เราเริ่มเชื่อมั่น

ก็คือตามห้างสรรพสินค้าเราก็เริ่มที่จะยกเลิกการใช้คนนะครับ
ลักษณะผิดปกติเข้ามาได้ผิดปกติที่นี่นี่คือแค่ปิดบังใบหน้าใส่ที่คาดปากอะไรเงี้ย คืออย่างในข่าวอย่างเงี้ยมันจะสะดุดที่ด่านรปภก่อน เขาจะเขาจะแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ใช่ครับ จะไม่ได้คือคุณจะไม่สามารถเข้าห้างด้วยลักษณะแบบนี้แต่ทุกวันนี้เมื่อเรามาใช้
กล้องอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้มนุษย์เลยเนี่ย มันไม่สามารถ ปิดกั้นเขาได้ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุไปแล้วเนี่ย
ตำรวจมานั่งไล่กล้องภายหลังเนี่ยไล่ทั้งห้างแล้วเราก็ยังไม่ได้ให้หน้าเขาเลย
เพราะว่าเขาปิดหน้ามาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วนะครับ
ทะเบียนก็ไม่ได้เปิดไม่มีรถไม่มีทะเบียนอย่างนี้นะครับ
ผมก็อยากให้แต่ละห้างสรรพสินค้าฉุกคิดเรื่องนี้นิดหนึ่ง
อย่างน้อยเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าอยากอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับ
แต่ว่าลูกค้าที่ปิดบังใบหน้าเข้ามาเนี่ยเราก็ควรจะสกัดกั้นเขาให้ได้ก่อนนะครับ
ก็เหมือนที่ธนาคารมักจะกำหนดเอาไว้เรื่องของการสวมแว่นสวมหมวกต่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาจารย์วิทยาค่ะ อาจารย์ ดิฉันก็จะถามคำถามยังไงนะ
สลดมากนะข่าวนี้คืออาจารย์คิดว่าเรื่องนี้มัน อะไรบ้างที่เราควรจะ มีบทเรียนขนาดนี้
เพราะว่าพออาจารย์วิทยาอธิบายเรื่องอาวุธมันแบบเราก็อึ้งเหมือนกันนะว่า
เขาเลือกที่จะใช้ได้ขนาดนี้คนที่เลือกซื้อใช้คนที่มี ความพร้อมขนาดนี้

ผมคงต้องแยกแยกประเด็นออกก่อนนะครับ คือ ผู้ที่ โอเค ผู้ที่มีอาวุธปืนเนี่ยนะครับ ผู้ที่ฝึกซ้อมมาเนี่ยนะครับ ขอประมาณหนึ่งนาทีจบค่ะ ค่ะ
เขาไม่ได้คิดจะเอามาทำอย่างนั้นแล้วครับถ้าปกติมนุษยชนปกตินะครับที่มีสติปกตินะครับ
ทีนี้ คนนี้มันมันมันมันผิดปกติ นะครับมันผิดปกตินะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับว่า
เราต้องเรียนรู้จากการสูญเสียอย่าอย่าสูญเสียเพื่อเรียนรู้นะครับ
เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราเรียนรู้จากการสูญเสียของคนอื่น
ผมเห็นด้วยท่านอาจารย์จอมเดชครับ เพราะฉะนั้นห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ต้องเข้มงวดในเรื่องความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับ อย่าหวังวงจรปิดอย่างเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นมันตามหลังเกิดเหตุ มันตามหลังเกิดเหตุแล้วมันตามไม่ได้ครับ
อย่างกรณีอย่างนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลนะครับกังวลนะครับ
ขณะนี้ความรุนแรงมันเกิดขึ้น ผมก็กลัวการเลียนแบบ นะครับ กลัวการเลียนแบบ
มันมีก็ไอ้บางคนที่มันมีปกติทางจิตมันก็อาจจะนี่ที่ฮีโร่เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาฉันก็จะเอาบ้าง
ซึ่งการที่ท่านไม่ตอบไม่เป็นไรเรารอให้สำเร็จก่อนได้นะคะ
แต่ว่าที่อาจารย์สองท่านมาคุยให้ฟังก็คือเพื่อตามข่าวนี้
ให้ไปในกรอบที่เราพอจะตามเห็นแล้วว่ามันน่าจะมาทางนี้นะคะ
คุณผู้ชมติดตามในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะละเอียดยิบเพิ่มกว่านี้อีกค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ วันนี้สวัสดีค่ะ